ใช่แล้วไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อแต่อยากรู้
เห็นไหมเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้จริง
ไปติดตามนะครับเขาบอกว่าสามราศีดวงจะดีขึ้นหลังจากที่ดาวอาทิตย์
ไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะหมอไก่บอกว่าดาวอาทิตย์ย้ายราศีจะเป็นอย่างไรสามราศีไหนจะดวงดีขึ้น
ติดตามเลยนะครับกับหมอไก่พอพาที่นี่
ไปเลย
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมอย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนั้น
จะส่งผลทำให้สามราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกที่ได้รับอนิสงผลดีจากการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ

ถือว่าเป็นผู้ที่กลุ่มความโชคดีเอาไว้ในมือค่ะ
เพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์มีการย้ายเข้ามาทับในดวงชะตา
แล้วมาเจอกับดาวพระรหัสบดีที่รออยู่ในดวงนะคะ
การที่ดาวอาทิตย์เจอกับดาวพระราชสบดีถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมดวงชะตาดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานถือว่ามีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากมากค่ะ
แถมชาวราศีกุมนั้นจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา
ทำให้คุณไปถึงฝั่งฝันไปถึงความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีตามมาติดติดนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาของคุณขึ้นขึ้นลงลงค่ะเหมือนคลื่นทะเลบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีนะคะ
แต่หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการย้ายราศีปุ๊บส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ดีขึ้นทันทีค่ะ
อุปสรรคปัญหาใดที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจก็จะคลี่คลายไปความสำเร็จความสมหวังก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีมากหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างมากมากเลยค่ะ
ถ้าคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เงินทองโชคลาภรับรองว่าจะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งสามราศีถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากค่ะ แล้วถ้าคุณหาโอกาสในการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ก็จะยิ่งทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ